คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมดูคลิปต่อไปนี้แล้วนะคะ
แสดงความคิดเห็นเข้ามาในไลน์หน่อยนะคะว่า
พระฉันหมูกระทะได้หรือไม่ค่ะ
แม้ใส่เพลงให้ด้วย เออแต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเพลงนี่คือคนที่เป็นเอ่อ
แอคเคาน์ติ๊กต๊อกเขามาใส่เองเนาะคือพระท่านไม่ได้ใส่เนาะ ไม่ได้ใส่ค่ะ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์นี้เขาก็ถ่ายไว้แล้วก็ใส่เพลงเอามาลงในติ๊กต๊อกเนี่ยนะคะ
แล้วก็ตั้งคำถามว่าพระฉันหมูกระทะค่ะ
ลักษณะคำเหมือนบอกเล่าแต่จริงเป็นคำถามอะนะคะ
มีคนยกคำอธิบายไว้ในคอมเมนต์นะคะ
เป็นคำอธิบายของพระมหาภัยวันค่ะ
ท่านเคยบอกไว้ว่าการฉันลักษณะนี้ไม่ถูกต้องตามพระวินัย
เพราะพระพุทธเจ้าห้ามพระฉันอาหารโดยพระเป็นผู้ปรุงเอง
หรือทำของดิบให้เป็นของสุกด้วยตัวเอง
แต่บางครั้งค่ะการที่พระรับนิมนต์ไป
พระไม่อาจทราบได้ว่าเมื่อโยมนิมนต์ไปที่บ้าน

บางครั้งพระเองไม่ทราบด้วยว่าผิดหรือไม่นะคะ
เนื่องจากเป็นของที่ญาติโยมถวายมาแล้วคิดว่าไม่เป็นอะไร
บางครั้งพระเองก็ทราบว่าอาบัตินะ
แต่ครั้งจะไปบอกว่าโยมถึงบ้านเขาแล้วอะถึงบ้านงานแล้วอะ
ฉันไม่ได้นะนี่อาบัติก็กลัวโยมจะเสียหน้าเสียศรัทธาด้วยเนี่ยนะคะ

สำหรับญาติโยมทั้งหลายนะคะที่ลักษณะน่าจะเป็นงานบุญนะ
น่าจะเป็นการที่โยมเนี่ยเอามาถวายเพราะฉะนั้นแล้วญาติโยม
ทั้งหลายนี่แหละค่ะ จะต้องศึกษานะคะว่าอาหารอะไรที่เหมาะสม แล้วทำ
ความสำรวมให้กับพระให้แก่พระเวลาฉันนะคะ
ถ้าดูแล้วมันไม่เหมาะสมจะทำให้พระอาบัติก็อย่าถวายเลยค่ะ